เรื่องของการไปจับจ่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้าวันนี้
ถือว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากมาตรการช็อปช่วยชาตินี่แหละค่ะ
บอกว่ามาตรการนี้ออกมาช้าเกินไป
ไปติดตามจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์กันค่ะ
เนื่องแน่นไปด้วยประชาชนที่ต่อคิวขอใบกำกับภาษีไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนำไปขอลดหย่อนภาษีตามมาตรการช็อปช่วยชาติ
ซึ่งวันนี้เริ่มขึ้นเป็นวันแรก
เป็นมาตรการที่ดีค่ะที่จะช่วยให้แบบคนออกมาใช้จ่ายมากขึ้นด้วย
แล้วก็ยังเป็นการที่แบบเราได้เงินคืนถูกไหมคะ
แล้วยังเป็นการแบบสามารถเอาเงินที่คืนไปซื้อเพิ่มได้อีก
สำหรับห้างสรรพสินค้าก็คิดว่าเขาพยายามตอบสนอง มาตรการของรัฐบาลนะคะก็
ระยะเวลาที่ประกาศก็พอกันซึ่งก็ใช้ได้ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ให้บริการนี่อาจจะน้อยหน่อยรอคิวค่อนข้างนาน
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
ประชาชนส่วนใหญ่จะเลือกซื้อสินค้าประเภทเสื้อผ้าแฟชั่น
ของใช้ส่วนตัวเครื่องใช้ไฟฟ้า
และของขวัญสำหรับเทศกาลปีใหม่ค่ะ
กระเช้าของขวัญปีใหม่เป็นหนึ่งในสินค้ายอดฮิตวันนี้ค่ะ
ที่หลายคนบอกว่าเพราะต้องซื้ออยู่แล้ว
และจะใช้โอกาสนี้ซื้อให้มากขึ้นกว่าเดิม
เพราะมองว่ามันคุ้มค่าและสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ
จากสิทธิหักลดหย่อนภาษีที่เป็นมาตรการจูงใจให้ใช้จ่ายแล้ว
สรรพสินค้ายังจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย
กระตุ้นให้ลูกค้าใช้จ่ายมากขึ้น
แต่ลูกค้ามองว่ามาตรการนี้ออกมาช้าเกินไป
เพราะหลายคนเริ่มซื้อของขวัญปีใหม่ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ารัฐบาลอาจจะประกาศมาค่อนข้างช้า เพราะอย่างนี้คือแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด แล้วเราเพิ่งได้รับ เอ่อ เขาเรียกอะไรข้อมูลแค่วันนี้หรือแค่วันสองวันล่วงหน้า จริงๆออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อกจากนี้ประชาชนยังอยากให้รัฐบาลจัดมาตรการกระตุ้นแบบนี้ทุกเทศกาล
เพราะจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ
และเกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน